ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะกลัวแล้วก็กังวลเหมือนกัน ค่ะ
อยู่ดีเราไม่ได้ใช้แต่เอ๊ะทำไมมันมียอดมันมีคนใช้ได้ยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เหมือนกันนะครับ
ภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพยอดเงินที่ถูกใช้งานผ่านบัตรเครดิตของตัวเธอเองนะฮะ
ใช้ไปทั้งหมดเนี่ยครั้งละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดสิบสี่ครั้งในเวลาต่อเนื่องกัน
นี่คือปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับคือทั้งหมดสิบสี่ครั้งแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครั้งละเนี่ยนะฮะ
คิดแล้วก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท
เกือบหมื่นสามนะฮะ
นาฬิกาที่มันผูกกับทางโทรศัพท์มือถือที่ใช้
เพราะว่ามันสั่นเตือนแบบหลายครั้งติดต่อกัน
ทีแรกก็เอ๊ะระบบรวนหรือเปล่านะ
ปกติมันไม่เตือนถี่ขนาดนี้นี่
ก็เลยลงไปเช็คข้อมูลดูตกใจทันทีฮะ
เพราะว่าระบบแจ้งว่ามีการใช้งานบัตรเครดิตทั้งหมดเนี่ย
ครั้งครั้งละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทีแรกเนี่ยแวบแรกเลยนะคิดว่าสงสัยโดนแฮ็กอะไรแน่เลย
เนี่ยค่ะเธอก็เลยเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของบัตรเครดิตที่เธอถืออยู่นะคะ
แล้วก็กดระงับบัตรแล้วก็มานั่งนึกค่ะว่าเอ๊ะไปผูกบัญชีซื้อแอปอะไรเอาไว้บ้างหรือเปล่า
ที่จะสามารถตัดยอดเงินน่ะนะคะก็ตรวจสอบแล้วมันก็ไม่มี
สุดท้ายโทรไปถามที่ธนาคารธนาคารบอกว่าน่าจะถูกแฮ็กข้อมูลบัตรเครดิต
คือเธอบอกว่าเธอซื้อของออนไลน์บ่อยค่ะครับธนาคารก็เลยแก้ไขให้ด้วยวิธีการที่ว่าส่งบัตรเครดิตมาให้ใหม่
แล้วเงินจำนวนนั้นนะคะเอาคืนได้นะคะเดี๋ยวจะคืนให้นะคะ
แต่ปัญหาคือก็ไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครที่มาแฮ็กข้อมูลบัตรเครดิตของเธอ
ธนาคารก็เลยแนะนำเอาไว้แบบนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะเวลาที่เราซื้อของออนไลน์
จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตไม่ควรกดจดจำรหัสเอาไว้นะคะ
บางทีมันจะให้ให้จำรหัสไหม จำไว้ไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปจำ
เพราะว่ามันเดี๋ยวจะโดนแฮ็กได้อันนี้เป็นการป้องกันอย่างแรก
ใส่ทุกครั้งดีกว่า ใช่ค่ะแล้วก็ควรจะมีการผูกบัตรกับมือถือ
เครื่องที่เราใช้เป็นประจำนะคะทุกครั้งเวลาที่ใช้งานบัตรเครดิต
ถ้าเกิดเหตุไม่ชอบมาพากลจะได้ระงับบัตรได้ทันทีนะคะ
คุณปุ๊กลุ๊กก็เลยบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ก็เลยตัดสินใจแชร์ต่อ
จะได้เป็นอุทาหรณ์จะได้เตือนด้วยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าคือทุกคนทำงานมาก็หาเงินกันมาด้วยความยากลำบากอะค่ะ
ไม่อยากจะให้ใครมาก่อเหตุในลักษณะเป็นมิจฉาชีพแบบนี้
กับเหตุการณ์นี้ไหมก็จริงๆก็ ก็ไปบอกทุกคนเลยนะในบ้านที่แบบมีบัตรเครดิต
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ย คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ผูกกับโทรศัพท์มือถืออะ
ให้ไปผูกไว้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วว่าที่เรารู้ว่า
แล้วก็มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เคยเช็คเลยว่าเฮ้ย
บางทีเราก็ไม่ได้เปิดดูซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออ
เราเราควรจะต้องตรวจเช็คเพราะว่าบางทีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าช่องทางที่
ที่มิจฉาชีพเขาเอาบัตรเครดิตเราไปใช้มันเมื่อไหร่แล้วยอดเท่าไหร่
ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตในยุคนี้นะคะ
ก็ ต้องบอกว่าปัญหามันก็ทำให้เรารู้แหละว่าเราต้องต้องรอบคอบมากขึ้น อ่าก็ขอบคุณคุณปุ๊กลุกด้วยนะฮะที่มาเตือนกันนะครับ